คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดตรังเกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อรถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งเบรกแตก
เฉียวชนจักรยานยนต์และรถยนต์ที่จอดติดไฟแดง
แต่ว่าโชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์และรถยนต์ขับมาจอดติดไฟแดงแต่จู่ๆก็มีรถบรรทุกหกล้อขับมาด้วยความเร็วแล้วแทรกระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์จนล้มลงแล้วผ่านแยกไฟแดงไปทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกหน้าวัดแจ้งถนนสายตรังกันตังตำบลทับ
เที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถที่จอดติดไฟแดงได้รับความเสียหาย
โชคดีที่คนขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
นายสารวุฒิชูทิพย์อายุสามสิบหกปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ปรากฏในคลิป
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขี่รถจักรยานยนต์

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดติดไฟแดง

ก็ขับฝ่าไฟแดงและเบียดจนล้มลง

แล้วทราบไหมคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

แต่ดูจากภาพไม่น่าจะเบรกแตกแรง
เพราะไม่มีสัญญาณอะไรส่งมาเลย

ขับมา ด้วย ขับรถเรามีสติด้วย ครับผม ดูซ้ายดูขวาอะไรแบบนั้นก็เลยความรู้สึก ได้หลบกัน นายสรา

ให้ขับรถด้วยความมีสติไม่ประมาท
แม้ขณะจอดติดไฟแดงก็ต้องมองซ้ายมองขวา
เพื่อความปลอดภัยซึ่งอุบัติเหตุดังกล่าว
ประกันภัยรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
เกิดอุบัติเหตุบนเขาช่องตะโกถนนสายสามสี่แปดตาพระยาบุรีรำ
ตำบลทัพราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพ

วิ่งลงเขาชนกับรถยนต์เจ็ดคัน

กระสอบเกลือตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
ต้องระดมรถดับเพลิงในพื้นที่เข้าดับไฟ

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียชีวิตสามศพ
เป็นคนงานก่อสร้างและมีผู้บาดเจ็บ เก้า คน
หนึ่งในนั้นมีสาวท้องแก่รวมอยู่ด้วย
กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตาพระยา
ต่อมาเจ้าหน้าที่ใช้รถเครนยกรถพ่วงออกจากจุดเกิดเหตุ
และเร่งเคลียร์สิ่งของต่างๆเพื่อเปิดการจราจรซึ่งจากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่ารถบรรทุกคันนี้เบรกแตกขณะวิ่งลงเขาช่องตะโกแล้วเฉี่ยวชนรถที่
เขาจนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคน กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสาย สามสาม
แต่พอมาถึงจุดกลับรถหน้าสพนขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
มีรถบรรทุกสีขาวขับออกมาตรงจุดกลับรถแล้ววิ่งสวนมา

สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ดาบตำรวจนเรศสังกะผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเสม็ดระบุว่า
คลิปนี้กล้องหน้ารถของลูกเขยถ่ายเอาไว้ได้

จึงอยากวิงวอนให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบ
ช่วยการกวดขันและจับกุมคนขับรถคันนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แม้ครั้งนี้อาจโชคดีที่รถเจ้าของคลิปเบรกได้ทัน
แต่หากปล่อยไว้ก็อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นไม่วันใดก็วันหนึ่ง